รินทร์เขาแห่ชมความงามของโอ้โหดอกย่าหิมะ
คุณเคยเห็นไหม แสดงว่ามันต้องเยอะมากเป็นจุดเล็กสีขาว
จนถึงใช้คำว่าหิมะ ได้ให้ไปดูเองว่าดอกหญ้าหิมะขาวโพลนสวยงามขนาดไหน

นี่อยู่ประเทศไทยจริงหรือเปล่าเนี่ยประเทศไทยจริงๆนะฮะถ่ายรูปมาสวยมากนะครับ
แต่ต้องใส่เสื้อสีจัดนะแนะนำ
ใส่เสื้อสีสดเข้าไปถ่ายรูปแบบนี้กับทุ่งดอกย่าคาน้ำ
หรือว่าทุ่งดอกย่าหิมะซึ่งกำลังเบ่งบานขาวโพลนเต็มท้องทุ่งนาบ้านประสาท
ที่ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ข้างอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงครับ
ตอนนี้กำลังได้รับความสนใจจากชาวสุรินท
และนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปชมแล้วก็เก็บภาพความสวยงาม
แล้วก็โพสต์ขึ้นโลกโซเชียลจำนวนมากเลยนะครับ

คุณพี่ทิติพงศ์ชนะวงชาวสุรินทร์บอกว่า
ตอนแรกเห็นว่ามีการแชร์ภาพในยูไลท์แล้วสวยดี

รับว่าสิ่งที่เห็นด้วยตาประทับใจมากนะครับ
สำหรับทุ่งดอกย่าหิมะเป็นอีกสถานที่ที่มีความสวยงาม
สัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวอดใจไม่ไหวหรอกครับ
ที่จะแวะภาพแวะบันทึกภาพให้สวยงามแบบนี้นะครับ
ก็บางท่านเทคนิคการถ่ายภาพกับต้นย่าแบบนี้
อย่าลงไปนอนนะคือถ้าลงไปนอนได้ภาพสวยจริง
แต่ต้นย่าคุณจะถ่ายได้คนเดียวเพราะมันพังหมดแล้ว
ดังนั้นเก็บไว้ให้คนข้างหลังเขาได้ถ่ายด้วย

ใช่ผมเคยเห็นคนถ่ายกับทุ่งดอกไม้เนี่ย
ลงไปนอนสวยงามเลยถ่ายมุมบนอย่างนี้

ลุกขึ้นมา ต้นหักหมดแล้ว
คนข้างหลังเนี่ยด่ากันตามหลังเลยนะฮะ
ก็แบ่งให้คนอื่นได้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ